เปิดตัวกันไปอย่างยิ่งใหญ่อลังการ

ช้างอยู่ไหนคะอยู่ตรงนั้นเลยค่ะเอาไปภาพใหญ่เลย
มีการพรีเซนต์ชุดนี้ก็เธอก็ทำเต็มที่นะ
มันหนักไปไหมน่ะ ข้างหลังคือไฮดรอลิกเหรอ โอ้นะคะนี่คุณผู้ชมดูตามนะคะสักพัก เดี๋ยวก็จะแบบว่า ดูท่าแล้วดูแบบโอ้โห เดินยากเหมือนกันนะ ใช่ค่ะ
คือเมื่อวานนี้ค่ะทางกองประกวดเขาให้พี่สื่อมวลชนได้ไปเข้าร่วมเก็บภาพความสวยงามของชุดนะคะของ
ตัวแทนสาวไทยปีนี้ไฮไลท์ที่ถูกจับตามองที่บอกไปก็คือการทรานเฟอร์หัวช้าง
เดี๋ยวไปฟังความภาคภูมิใจของน้องนิ้งกันก่อนค่ะว่ารู้สึกไงกับชุดที่ได้สวมใส่ในวันนี้บ้าง
เดี๋ยวเรามาเมาส์มอยกันต่อไปฟังน้องนิ้งก่อน

ครั้งแรกที่สวมแบบเต็มชุดแล้วก็เต็มองค์แล้วแบบรู้สึกว้าว
ตื้นตันนะคะแล้วก็น้องช้างน่ารักกับนิ้งมาก
คือต้องยอมรับแล้วว่าก็เขาก็น้ำหนักตัวก็เยอะพอสมควรแต่ว่าเขาไม่ดื้อไม่สน
เมื่อกี้งวงออกมาน่ารักมากเลยค่ะ
ปีนี้อยากจะสามสิบปีแล้วพี่เลขสามสิบด้วยแล้วก็สิบสาม
นิ้งก็อยากจะเป็นนางงามที่ทำตำนานให้กับคนไทยแบบหวังเป็นอย่างยิ่งเลย
ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะทำเต็มที่ให้ดีที่สุดแล้วก็ขอบคุณแฟนนางงามทุกคน
นิ้งไม่สามารถเป็นนิ้งโสพิดาในวันนี้ได้ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับคำแบบติชม
คำแบบว่ากำลังใจจากแฟนๆคือนิ้งแบบนิ้งบอกเลยว่านิ้งรักแฟนๆทุกคนต้องขอบคุณจริงๆค่ะ
สวยแต่ตรงช้างคุณผู้ชมมันก็มีกระแสวิภาควิจารณ์มากมาย

คือหลายคนวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าถ้าชุดเฉยเนี่ยน้องนิ้งสวยมากสวยสง่ามาก
พอใส่หัวช้างเข้าไปปุ๊บอ้าวทำไมมันไม่ตรงปกกับตอนที่ดีไซเนอร์เข้ามาขายงานขายแบบในการประกวด
ส่วนตัวนี่ไม่ได้แฟนนางงามตัวยงนะคะเท่าที่ดูคือมันหนักไปอะ
แล้วมันช้างโทษนะคะมันไม่ค่อยสมจริงแต่ว่าถ้าดูนานมันได้
แล้วหลายคนวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างแรงนะเอาจริงในกระแสเพจนางงาม

วิจารณ์แบบว่าได้แรงบันดาลใจมาจากมุ้งห่อกับข้าวหรือเปล่า

ต้องมาด่าดิฉันไปดูได้ในเพจนางงามเลยนะคะ
โอ้โหแซ่บกว่าที่ที่ฉันพูดเยอะนะคะ

เราไม่ได้หวังแค่รางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมอย่างแน่นอน
เพราะว่าเมืองไทยก่อนหน้านี้เคยได้รับรางวัลชุดประจำชาติมาแล้ว
ปุ๊กลุ๊กหรือว่าจะเป็นน้องแน็ตตุ๊กไทยแลนด์

ให้กำลังใจกันดีกว่าวิพากษ์วิจารณ์แต่พองามนะคะ